สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
เช้าวันนี้หลายคนที่ออกมาจากบ้านโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
คงได้เจอกับสายหมอกบางปกกลุ่มตามยอดไม้ต่างนะครับ
ที่บางจุดบางพื้นที่มีฝนโปรยปลายลงมาบางจุดอากาศร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
จากการตรวจสอบครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นวันนี้ตลอดทั้งวัน
สังเกตว่าเมืองในของเราเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งนะครับ
และสิ่งที่สำคัญตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับว่า
ปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศสูงนะครับตอนนี้อ่อนกำลังลงไปนะครับ
มรสุมตะวันออกเชียงเหนือก็อ่อนกำลังลงไปด้วย
การอ่อนกำลังลงไปแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้อากาศที่มีความชื้นมีความร้อนละอุเนี่ยนะครับ
เข้ามาแทนที่นะครับพอเจอกันแบบนี้เนี่ยนะครับบริเวณทางตอนบนครับ
ก็เลยเกิดการกลั่นตัวกลายเป็นหมอกเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่จะเดินทางสัญจรในช่วงเช้าอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
หมอกหนาอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ในขณะที่บริเวณตอนกลางนะครับ จุดที่มีความชื้นเยอะหน่อย
ความชื้นเหล่านี้พอมาเจอกับอากาศเย็นก็สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นฝนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปกลุ่มฝนที่เข้ามาตกกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ตอนกลาง
ค่อยเคลื่อนจากปีกตะวันออกไปยังปีกตะวันตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทีนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จากมรสุมตะวันออกเชียงเหนือที่อ่อนกำลังลงไป
ก็ทำให้แนวฝนนั้นเคลื่อนกลับมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนั้นในระยะนี้เนี่ยนะครับคลื่นก็สงบลง
แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปไว้วางใจไม่ได้นะครับ

ใครที่จะวางแผนออกเดินเรือหลังกลางสัปดาห์คงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์คลื่นอย่างใกล้ชิด
มาดูภาพรวมนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ฝนสถานการณ์ลมหนาวจะเป็นอย่างไรนะครับ
กราฟิกซึ่งกราฟิกนี้เนี่ยนะครับเป็นกราฟิกเปรียบเทียบนะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ
กรมอุตุนิยมพัทยาพื้นที่สีเขียวคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนในวันนี้นะครับ
มีการกระจายตัวแถวบริเวณพื้นที่รอยต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคกลางนะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกส่วนนี้ครับเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะมีการกระจายตัวของความชื้นที่ทำให้เกิดฝนเนี่ยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
กรุงเทพมหานครเช้าบางจุดบางพื้นที่อาจจะมีสายฝนโปรดปลายลงมาได้นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ